พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่บินกับพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
เขาไปร่วมงานบุญใหญ่กันที่จังหวัดอ่างทอง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธินะคะ
คือที่นั่นเนี่ยมีพิธีผูกพันธศรีมาตัดหวายลูกนิมิตรอุโบสถวัดฝาง
ที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็มีประชาชนไปร่วมงานกันอย่างคึกคัก
บนเวทีเนี่ยก็มีการแสดงจากนักแสดงตลกนะคะ
โดยมีพี่ยาวลูกหยีขึ้นเล่นโชว์
สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีกันด้วยนะคะ
ซึ่งพิธีนี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นพิธีที่มีอนิสงบุญเยอะ
หวายที่รองรับลูกนิมิตเนี่ยจะถูกตัดเป็นชิ้นเล็ก
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่มาร่วมบุญไว้เก็บบูชา
เพราะถือว่าเป็นของมงคลจากงานบุญใหญ่
ประกอบกับการได้ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์
คติด้วยลักษณะของหวายค่ะ
คือหวายเนี่ยเขาบอกว่ามีความคงทนมีความเหนียว
เชื่อว่ามีอนุภาพโดดเด่นในด้านความเหนียว
คงกระพันชาตรีมหาอุดอะไรประมาณนี้
แล้วก็ยังมีอนุภาพอีกหลายประการ
อย่างเช่นแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งอัปมงคลต่าง
หรือว่าคุณสัยมนต์ดำต่างรวมไปถึงผีร้ายที่ไม่อาจเข้ามากล้ำกลายได้
ก็ถือว่าเป็นมงคลอย่างมากเลยนะคะสำหรับวัยนี้นะ
และที่พลาดไม่ได้เลยคุณผู้ชม
หลายคนนะก่อนวันออกผลรางวัลประกาศ
สลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็ขอแวะดูทะเบียนรถ
พี่ท็อปกับพี่ไทยเขาซะหน่อยเขาบอกว่าเป็นรถตู้ป้ายแดงคันนี้แหละค่ะ เลขทะเบียนก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ เป็นป้ายทะเบียนอุบลราชธานี หลายๆคนพอเห็นปุ๊บเนี่ยค่ะเข้าไปถ่ายรูปกันมั่ง เออ อืมจ้ะ
เข้าไปดูสองตัวเลขใกล้กันบ้าง
แล้วก็นำกลับไปเสี่ยงโชคนะคะ

มักจะให้โชคเขาว่ากันแบบนี้ในโซเชียล
จะเป็นเลขนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่
แต่เมื่อกี้ดิฉันเห็นไม่ค่อยชัดเงยหน้ามาอีกทีอ้าวเห็นแต่พี่ผู้ชายแล้ว